ชาด้วย ขณะที่ชาวบ้านบางส่วนต่างไปส่องหาเลขเด็ดจากต้นตะเคียนพ่อแม่ลูกสามต้นที่อยู่หลังวัดนะครับ ซึ่งหลายคนบอกว่าเห็นเด่นชัดเลยนะฮะ ไปต่อค่ะคุณผู้ชมที่วัดแม่ตะไคร้อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่นะคะชาวบ้านก็ไปหาไอ้ไข่กันแบบนี้ค่ะวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยพระใบดีกา เอ่อเขียนเทียนเทียนชัยสุภัทโทเจ้าอาวาส
พิธีเสริมบารมีไอ้ไข่เพื่อเพิ่มความขลังให้กับไอ้ไข่นะพร้อมกับทำบาตรบัตรน้ำมนต์ขนาดใหญ่
ให้กับชาวบ้านไว้ส่องหาเลขเด็ดกันนะคะสำหรับไอ้ไข่ของวัดนี้ค่ะ
คุณผู้ชมไอ้ไข่เศรษฐีของวัดแม่ตะไคร้เนี่ยนับเป็นศิษย์เอกที่ติดตามหลวงปู่ทวด
ทางวัดจึงจัดสร้างรูปปั้นหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ที่สุดในไทยด้วยนะคะครับ
ต่อกันที่วัดสนามชัยอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองครับ
ชาวบ้านจากบ้านป่าแดงที่เพชรบูรณ์นะ
เหมารถทัวร์กันมาเลยคันใหญ่คันโตนะฮะ
เดินทางมาไหว้ขอโชคขอลาบกันกับรูปปั้นไอ้ไข่ที่นี่
บรรยากาศก็คึกคักไม่แพ้ที่อื่นนะฮะ
แล้วก็ไปส่องหาเลขเด็ดจากก้านทูบเสี่ยงโชคเสี่ยงทาย
แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาบอกว่าเขามาจากจังหวัดลบบุรี
นำเครื่องเส้นไหว้พร้อมกับประทัดหนึ่งหมื่นนัด

นะมาขอโชคลาภจากไอ้ไข่กันเนืองแน่นครับ

เราบอกไม่ได้แต่ว่าชาวบ้านน่าจะบอกได้

อย่าลืมนะหกสี่เพชรบูรณ์รวยเลข
ไปที่วัดเถนพลายกันบ้างครับอำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรีครับ
มีชาวบ้านทยอยไปไหว้ขอพรหลวงพ่อสีชมพูพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ
และหลวงพ่อโตอายุกว่าสามร้อยปีรวมถึงหลวงปู่ทวดและรูปหล่อไอ้ไข่
พร้อมทั้งปิดทองมีดตัดหวายลูกนิมิตขนาดใหญ่นะครับใหญ่ที่สุดในโลกน้ำหนักตั้งตันหนึ่งอะครับ
นายกิติภูมิหอมหวนอายุยี่สิบเอ็ดปีเขาเป็นพระเอกลิเกหัวหน้าคณะกิติภูมิ ค่ะ
แต่งชุดลิเกสวยทีเดียวครับนี่แหละฮะไปร้องลิเกแก้บนแล้วก็เอาขนมเปี๊ยะ หนึ่งพัน ชิ้นไปแก้บนไอ้ไข่ด้วย
แล้วก็แจกขนมให้กับคนที่ไปไหว้พระอร่อยกันไปตามกันเลยครับ
อร่อยด้วยได้ตัวเลขไว้เสี่ยงโชคด้วยนะคะ
ปิดท้ายกันที่วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมค่ะ
นักแสดงตลกคุณโป้งเหน่งเชิญยิ้มค่ะพาครอบครัวไปไหว้ขอโชคขอลาบ
จากหุ่นปั้นไอ้ไข่สามนครนะคะแล้วก็กุมารทองน้องก้าวเลิฟเลิฟนะ
เมื่อวานนี้ค่ะ คุณโป๊งเหน่งเนี่ยได้มีการไปกระซิบขอพรข้างหูกุมารทองน้องก้าว
แล้วก็ไปพบกับพระอาจารย์แป๊ะเจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์
ซึ่งพระอาจารย์แป๊ะก็ได้มีการมอบรูปหล่อไอ้ไข่รุ่นสามนคร
แล้วก็รูปหล่อกุมารทองน้องก้าวขนาดเจ็ดนิ้วให้กับคุณโป๊งเหน่งเนี่ย
บูชาที่บ้านเพื่อความเป็นสิริมงคลแบบนี้นะคะ
นอกจากนี้คุณโป๊งเหน่งค่ะยังมีการโชว์เลขใต้ฐานรูปหล่อทั้งสองรูป
เลขนั้นก็คือที่คุณโป๊งเหน่งกำลังหาซื้อในลอตเตอรี่นี่แหละค่ะ
เขาบอกว่าเพื่อได้เสี่ยงโชคงวดต่อไปค่ะ
เอามาฝากกันเป็นกระใสนะ
คุณผู้ชมก็ใช้ความเชื่อสู่บุคคลแล้วกันนะครับ
เรื่องอย่างนี้ก็แล้วแต่ดวงใครดวงมันนะ